ผมจะพาไปดูเรื่องราวของเกษตรกรที่เป็นตัวอย่างนะครับ
เรื่องราวของในพื้นที่ที่มีน้ำทะเลท่วมถึงพื้นที่ทางการเกษตร

เอาล่ะก็เป็นอีกหนึ่งปัญหาของเกษตรกรนะครับ

สองสามีภรรยาเขาใช้กลยุทธ์ปรับเปลี่ยนดินเค็มให้เกิดประโยชน์สูงสุด
จนเป็นต้นแบบเกษตรกรผู้พลิกดินเข็มนะครับ
ที่สามารถทำเกษตรแบบผสมผสานได้แบบเป็นอย่างดีเลยทีเดียว

ก็คือนายถาวรเหลืองแดงและนางสาวทัศนีสะแก้วนะครับ
สองสามีภรรยาชาวบ้านหมู่ที่สองตำบลท่าข้ามอำเภอปะเหลียนจังหวัดตรังนะครับ
ใช้พื้นที่จำนวนสิบห้าไร่ซึ่งมีน้ำทะเลท่วมถึง
แต่ก็ใช้กลยุทธ์ปรับเปลี่ยนดินเข็มให้เกิดประโยชน์สูงสุด
ด้วยการยกร่องดินเข็มให้สูงขึ้น
แล้วก็ศึกษาและค้นคว้าจนสามารถปลูกองุ่นได้หลากหลายสายพันธุ์ตามภาพเลยนะครับ
แล้วก็กำลังจะเก็บเกี่ยวได้ในเดือนมีนาคมที่จะถึงนี้นะครับ
ใครจะไปเชื่อล่ะครับอังุ่นนี่จะปลูกได้ในพื้นที่ภาคใต้ของไทยนะครับ
แล้วก็ตอนนี้นะครับเป็นที่สนใจของเกษตรกรทั้งในและนอกพื้นที่
เดินทางไปเลยครับไปศึกษาดูงานกันเป็นจำนวนมาก
นอกจากนี้ยังนำเข้าพืชเมืองหนาวมาทดลองปลูกอีกด้วย
โอ้โหนี่ปลาตัวมาเริ่มเลยครับเพราะว่าพี่แกทำเกษตรแบบผสมผสาน

พื้นที่อีกสิบไร่เขายกร่องเพื่อปลูกปาล์มน้ำมัน
แล้วก็แซมด้วยต้นมะม่วงหินมะพาน
เพื่อเก็บยอดขายรายวันในวันละ สองร้อยถึงสามร้อย บาท

แล้วก็พื้นที่ที่เหลืออย่างที่เห็นตามภาพ
เขาก็ใช้เลี้ยงสัตว์น้ำทั้งกุ้งมังกรปลาหมอทะเล
ปูดำปลากระพงแดงกุ้งกุลาดำปลานินและอื่นอีกมากมาย
รวบรวมพันธุ์สัตว์น้ำจากพื้นที่ใกล้เคียงมาเลี้ยงเอาไว้นะครับ
เรียกได้ว่าพลิกผืนดินเข็มนะครับสร้างรายได้กันอย่างเต็มที่เลยทีเดียว
แหมดูแบบนี้แล้วน้องใบตองครับ
อยากรู้จริงว่าอนาคตจะมีการขยับขยาย
หรือว่าเปิดพื้นที่ให้เยี่ยมชมบ้างไหมครับ
ลองฟังเสียงเจ้าของกันหน่อยครับ

จากต่างจังหวัดจากสตูนนะฮะที่จังหวัดใกล้เคียงนะฮะสตูนและจังหวัดตรัง
เรานะตรงนี้แล้วก็แถบหาดใหญ่ก็มานะตรงนี้นะฮะแต่ว่ายังยังไม่เยอะมากนะฮะเพราะว่าองุ่นเราก็เพิ่งเพิ่งจะเริ่มเปลี่ยนสีนะตรงนี้นะฮะ จะให้ผลผลิตตอนเดือนไหนคะ ก็เดือนกุมภาเนี่ยฮะที่จะถึงนี้ฮะก็ประมาณปลายเดือน

เอาล่ะใครที่อยากไปเยี่ยมเยี่ยนพี่แกนะครับ
ผมแนะนำให้ไปในช่วงเดือนกุมภาพันธ์

ไม่กี่วันแล้วนะก็คือพรุ่งนี้แล้วล่ะ

ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เดือนแห่งความรักนะครับ

ในการปลูกไม้เมืองหนาวชนิดต่าง
ที่กำลังให้ผลให้ดอกออก

ที่จังหวัดตรังด้วยทำได้จริงนะครับ

เน้นเรื่องของความปลอดภัยจากการใช้สารเคมี

ใช้เองจากวัตถุดิบที่มีอยู่ในพื้นที่

ที่ดินเข็มเป็นรายแรก

โอ้โหเป็นเกษตรกรตัวอย่างเลย

แล้วก็ใครที่สนใจก็แวะเวียนไปชม
แล้วก็ไปหาความรู้กันได้